มาฟังข่าวดีแล้วก็มาเตรียมตัวเตรียมใจเป็นเศรษฐีกันดีกว่า
คุณผู้ชมครับแม่ร้านที่สองกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ
ปีสองซึ่งจะประกาศผู้โชคดีวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
นะครับร้านที่สองคุณผู้ชมครับจำผู้โชคดีคนแรกได้ไหม
ผู้โชคดีคนแรกคุณเอกนรงค์หรือคุณจ้าน
วันนี้เนี่ยเขาเอารางวัลจากคาราบาลเนี่ยนะครับ
คาราบาลแดงเนี่ยไปปลดหนี้ที่ทกศนะให้กับครอบครัวเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนเนี่ยมีสีหน้าสดใสยิ้มแย้มแล้วก็ดีใจ
ดีใจเหมือนได้ชีวิตใหม่แล้วก็บอกว่าในยุคนี้การมีทุนสักก้อนนะ
มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยต่อชีวิตเราได้เลย
ไม่ว่าจะเอาไปใช้หนี้เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ตามใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมครับ ดีใจใช้หนี้ ค่ะ ก็แหมพี่เบิร์ตย้ำของรางวัลกันชัดๆเลยละกัน
ค่ะแจกทองแท่งแจกทองล้านนี่แหละมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ไม่ใช่แค่ทองอย่างเดียวดอม ยังมีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ตกแต่งสไตล์ ครับ
คาราบาลแดงแบบนี้ด้วยนะคะ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้า แดงเขียวแดงเขียวนะ
รุ่นนิวคลิกหนึ่งสองห้า มีให้อีกหนึ่งร้อยรางวัล ครับ
รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยแปดล้านกว่าบาทเลยนะคะคุณผู้ชม
ดังนั้นค่ะอยากที่จะร่วมเป็นเศรษฐีอ้าวทำยังไง นี่เลยอืม
เขียนบีบส่งกติกาง่ายค่ะเราย้ำกันตลอดเลยนะคะ
เขียนเนี่ยก็เวลาที่ดื่มคาราบาลแดงเสร็จแล้วนะ
เก็บฝาเอาไว้ เอากระดาษมาเขียนคำว่าคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ลงบนในเศษกระดาษชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์พับ
แล้วใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงบีบให้แน่นส่วนคันโซคูณสอง
ถ้าเกิดว่าดื่มเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็เก็บฝาไว้เอากระดาษมา
เขียนคำว่าตับชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์พับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสอง
แล้วส่งค่ะส่งเนี่ยจะส่งมาได้ที่ตู้ปนสอง
บางปะกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์
หรือบางคนบอกว่าไม่ส่งอย่างนั้นได้ไหม
เดินไปร้านแถวบ้านดีกว่าได้เหมือนกันค่ะ
ร้านซีเจมอลร้านถูกดีมีมาตรฐาน
แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการใส่ในกล่องชิงโชคได้เลย
อย่ารอช้านะคะเราแจกกันทุกวันจริง
ติดตามประกาศผลได้ค่ะในรายการตลอดข่าวเก้าโมงครึ่ง
ส่งกันมาได้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ
ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะซื้อดื่มกันบ่อยอยู่แล้วแต่ใครไม่ได้ดื่มนานแล้ว
คาราบาลแดงขึ้นราคาหรือเปล่านะไม่ขึ้นนะคุณผู้ชมฮะ
สิบบาทเท่าเดิมครับและเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสอง
เพื่อนรักนักดื่มเป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นครับ
คันโซคูณสองเนี่ยมีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทนและสารสกัดขมิ้นชันด้วยนะ

หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศครับ

มาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีส่งฝาคาราบาวแดงและคันโซคูณสองกันเข้ามาเยอะๆนะครับ